กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูเรื่องสนามประลองกันหน่อย
แต่เป็นการประลองกำลังของนักเรียนที่ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะฮะ
ใช่แล้วมันก็เป็นภาพที่ออกมาไม่ดีแน่นอนแหละ
แล้วชาวบ้านเห็นแบบนี้เขาก็งงมามั่วสุมกันอยู่ตรงนี้
ตบมาตีมามีเรื่องกันนี่เหมือนนัดมาเคลียร์กันเลยนะคะ
แล้วเพื่อนค่ะที่มากันเป็นกลุ่มไม่ได้มาห้ามมาส่งแรงใจเชียร์กันแล้วมันใช่ไหม

สภาพชุดนักเรียนแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดกันแล้วเนี่ย
คือเราก็ต้องเบลอไว้นะคุณผู้ชมเพราะน้องเขายังเป็นเยาวชนค่ะ
แต่ชาวบ้านเขาแอบถ่ายไว้ได้ซัดกันนัวจริงนะคะ
ทั้งชายทั้งหญิงล้มลงไปกองกับพื้นเพื่อนเนี่ยต่างช่วยกันเชียร์ไม่ได้ช่วยกันห้าม
ก็ทะเลาะวิวาสชกต่อยตบตีกันนะคะเพื่อนเพื่อนอย่างที่บอกค่ะ
เชียร์กันใหญ่เลยตรงนี้มันเป็นจุดเปลี่ยวนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกแบบนี้อยู่ที่อำเภอเมืองระยองค่ะ
มักจะมีนักเรียนชอบมามั่วสุมกันที่ใต้ต้นไม้ริมคลองแบบนี้
เหตุการณ์ที่เห็นในภาพเนี่ยเกิดขึ้นตอนประมาณห้าโมงเย็นของวันที่สี่กันยายน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ปรากฏว่าตรงนี้เป็นอยู่ตรงบริเวณชุมชนอิสลามริมคลองหล่อ
ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองระยองค่ะ
ตรงนี้ถนนกว้างถึงสามเมตรเลยนะแต่มันเป็นซอยตัน
พอความที่เป็นซอยตันก็ไม่มีรถมาผ่านก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยวจุดบอด
แล้วตรงใต้ต้นไม้ผู้สื่อข่าวของเราเห็นนะคุณ
มีขวดน้ำดื่มเนี่ยทิ้งเกลื่อนกลาดเลยแล้วมีรอยก่อกองไฟหนึ่งกอง
และขวดพลาสติกบางขวดมีน้ำกระท่อมเหลืออยู่ด้วยค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ชื่อคุณคูณอายุ สี่สิบสี่ ปีบอกนะคะว่าเห็นนักเรียนชอบมารวมกลุ่มมั่วสุมกันเป็นประจำแหละเหตุการณ์
คลิปเนี่ยเจอแบบนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะเห็นนักเรียนนัดมาทำร้ายร่างกายกันบ่อยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยค่ะ ก็จะเห็นเป็นบางครั้งนะครับที่พากันเข้ามา ก็มาก็มาเป็นกลุ่มเยอะอย่างนี้แหละ
ประมาณกี่คนมี ก็สี่ห้าคนบางครั้งก็มาสิบกว่าคนได้
ก็อยากให้ผู้ปกครองนี่คอยคอยอบรมลูกตัวเองด้วยนะครับ
คือ ปล่อยให้มาแบบ ตบตีกันอย่างนี้โดยที่ไม่รู้ก็ คนอื่นเขาก็มองไม่ดีด้วยนะครับ อืม
ก็มันจะเกิดความรุนแรงกับนักเรียนด้วย
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็กลัวกลัวเรื่องความรุนแรงที่มันอาจจะเกิดขึ้นมากมายกว่านี้นะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเองก็เลยติดต่อไปสอบถามกับเจ้าที่ตำรวจที่สภ.ห้วยโป่งค่ะ
ก็เป็นจุดพื้นที่รับผิดชอบในตรงนี้นี่แหละ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราว่าทำการตรวจสอบประจำวันนะ
ก็กลายเป็นว่ายังไม่มีเลยนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามีใครที่เป็นผู้เสียหาย
มาแจ้งความร้องทุกข์แต่อย่างใดแต่เดี๋ยวจะประสานทางโรงเรียน
ดำเนินการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ตามที่ปรากฏในคลิปอีกค่ะ